ส่งกล้องมาก่อนก็ได้พี่
น้องวิว เฮียนาทางนี้ด้วยค่ะเฮียนันดา
จ่อยนี่อยู่บนบกใต้น้ำยังไง อ้าวจริงเหรอ น้องวิว
วิวมามาทำงานเหรอ พี่นอนอยู่อีกคืนนึง พี่จ่อยพี่จ่อยพี่จ่อย
พี่จ่อยหันหน้ามาหน่อยบ๊ายบาย หนึ่งสองสาม ทางนี้เลยค่ะ ไม่หัน เฮ้ยโดดน้ำยังหล่ออะ

ตานะคะเจี๊ยะนะคะ

หน่อยหน่อยตรงนี้หลบหน่อยนะคะ

ระวังหล่นนะตุ้มระวังนะ กำลังจะลงไปปล่อยปลาฉลาม

สวัสดีครับ
จ๋า

ขอดูปลาฉลามหน่อย

แล้ว

ต่อไปค่ะ

ได้ ได้ สื่อมวลชนเยอะมากค่ะตอนนี้ ได้
พิการนะคะ
ไอ้นู่นปะการัง
โอ้โหข้างบน หนึ่งสองสาม ลงแล้วครับพี่

ตามมาเลยครับ
หนึ่งสอง อะออกกล้องพี่ด้วยจ้าหนึ่งสอง โอเค นางใส่แว่นดำดูไม่รู้เรื่องหรอกว่ามอง ปากการังอะ
ออมตะโกนพูดใส่กล้องกล้องที่หนังนนนกล้อง พูดว่าพูดว่า

ถือปะการังด้วยอะ ตะโกนพูดเลย ชิวๆชิวแค่เนี้ย
นี่ครับอยู่นี่ครับสอง อยู่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปขึ้น เดี๋ยวไปขึ้น ได้ เดี๋ยวดิ
หมดยังครับ ปะการัง
ตัวอะไร

ดีไปหมดอะ ผม

โอเค เครื่องแรงมาก เครื่องจะแรงขนาดนี้ Driver เอา ลง ลงไปข้างล่างเลยนะเจอข้างล่างนะ ดูไฟเหลืองนั่นนะครับ

ไม่น่า
เรากำลังจะลงไปปล่อยปะการังค่ะ

ลงไปแล้วรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวจากตามไป
หนูใส่ฟิล์มสีอะไรอะ หนูใส่ฟิล์มสีอะไร
นุใส่ฟินสีอะไร สีขาว

ลอดภัยนะมึง
ครับ
นู้ใส่พิมพ์สีขาว
ครับ
นและคุณค่า
นู้ใส่พิมพ์สีขาว
นู้ใส่พิมพ์สีขาว